วันนี้เราพาคุณผู้ชมแวะไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์

หลายคนก็อยากได้อะไรก็เอาพากันไปขอ
บางคนก็รู้สึกว่ามันก็จะลงจิตใจขึ้นมานิดนึง
เออนะฮะเอาทีมแรกไปกันก่อนเลยครับ

ไปที่วัดหลวงพ่อจ้อยนะฮะ
ก็มีการนำต้นตะเคียนแม่ศรีมณีทอง

หมู่เก้าตำบลหนองกรดอำเภอเมืองนครสวรรค์ครับ

มีคนโพสต์ไปแชร์ไปก็เดินทางไปกราบไหว้

ชาวบ้านไปกราบไหว้ก็จะมีหุ่นขี้พึ่งหลวงพ่อจ้อย

แล้วก็เดินทางต่อไปขอโชคลาภจากแม่ศรีมณีทอง

ในการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ย
มีคนไปขอไปถูก็โชคดีกันหลายราย
ชาวบ้านก็ลือกันว่าโอ้โหแม่ศรีมณีทองนี่นะ

วันนี้ชาวบ้านจากพิสุนโลกเขาเดินทางไปนะครับ

แล้วก็ไปขอโชคลาภจากแม่ศรีมณีทองกันต่อด้วย
ก็มีการเอาแป้งไปทาถู
เห็นอะไรก็เอาไปซื้อตามนั้นนะ

แล้วก็มีแผงลอตเตอรี่เขาตั้งอยู่แล้วในวัด

แล้วก็เขาก็บอกว่าต้นตะเคียนต้นนี้นะ
ความยาว สองพัน กว่าเซนเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรเนี่ย
ถูกันไปคุณผู้ชมก็ดูเอาละกันนะฮะ
ส่วนด้านหน้าที่ทำการเทศบาลตำบลสารพีแห่งใหม่ที่อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะคะ
เขามีพิธีเททองหล่อรูปเหมือนครูบาเจ้าศรีวิชัย
เอามาประดิษฐานให้ประชาชนได้สักการะบูชาเป็นที่ยึดเหนียวจิตใจกันค่ะ
พอทำพิธีเสร็จบรรดานักเสี่ยงโชคก็เพ่งเลยค่ะ
เพ่งมองบาดน้ำมนต์นะคะหวังว่าจะเจออะไรที่มันจะให้โชคให้ลาบกับเขาได้
เขาบอกบางคนเห็นชัดเจนมากจนต้องเรียกเพื่อนมาดู
ส่วนบางคนก็เพ่งแล้วเพ่งอีก ไม่เห็นนะคะเห็นแต่น้ำตาเทียน ครับ
บางคนก็เอามือถือมาถ่ายเอาไว้ค่ะเพราะเขาบอกว่าบางทีเนี่ย
สิ่งที่เขาเห็นในบาดน้ำมนต์เนี่ยเวลาเขาเห็นพอไปตีเป็นตัวเสี่ยงโชคอะไรต่างนานาเนี่ย มัน
มันถูกเหมือนกันนะเขาบอกมันก็ถูกเหมือนกันนะได้โชคได้ลาบกันมาเหมือนกัน
เขาก็หวังว่าเอองวดนี้เขาคงจะจินตนาการเขาคงนำพาโชคมาให้บ้างแหละ
แล้วก็ได้มีการร่วมสร้างรูปเหมือนครูบาเจ้าศรีวิชัยตามความเชื่อนักเสียงโชคกันด้วย
ครับอะไปอีกที่หนึ่งฮะไปที่วัดใหม่โคกมรุมนะฮะ
ตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
ชาวบ้านไปขอโชคลาภจากเจ้าโทนเจ้าโทนเป็นอะไรเป็นแมวครับ
แมวตะเคียนสร้อยสุวรรณแมวดำนี่แหละฮะนะเป็นแมวไทยตัวผู้
ตัวใหญ่เลยสีดำขาวนะฮะแอบซุกซ่อนอยู่ในโพรงต้นตะเคียนบ่อย
ชื่อว่าต้นตะเคียนแม่สร้อยสุวรรณที่มีการอัญเชิญมาจากบ่อทราย
นะแล้วก็จะไปชอบนอนตามแผงขายสลากินแบ่งรัฐบาล
แล้วก็ตามโพรงต้นตะเคียนมันเชื่องครับเป็นมิตรกับชาวบ้าน
ทุกคนเลยเป็นขวัญใจของคนที่ไปที่นี่ไปถึงก็ต้องอุ้มกันหน่อย
ในพาไปที่แผงซิอ้าวชอบอันไหนเหยียบซิแบบนั้นเนี่ยมัน
ถ้าเกิดมันนอนแผงไหนเขาว่าแผงนั้นจะถูกนะครับนะฮะ
เหยียบปุ๊บชาวบ้านก็ซื้อไปเสี่ยงโชคกันไป
นางสาวนิตยาภูลเกษมแม่ค้าขายส้มโอก็บอกว่าตนเองเนี่ยนะ
โชคลาภจากเจ้าโทนมาแล้วสามงวดติดเลย
ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปภาพที่บริเวณด้านหลังของเจ้าโทนไปส่องหาเลข

เสร็จปุ๊บได้โชคปุ๊บซื้อไก่ทอดมาให้มันพร้อมกับปลาทู
มันชอบกินงวดนี้ก็หวังว่าเจ้าโทนจะให้โชคเขาเหมือนเดิมนะฮะ
อ้าวก็ย้ำเป็นความเชื่อสู่บุคคลนะครับ
แต่ละคนก็มองเห็นหรือว่ามีโชคมีดวงไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน